จนถึงนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเนวัดดาวนะ
หลายคนก็ถามว่าวัดดาวมีที่มาที่ไปอย่างไร
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จัก
กับชุมชนแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ย่านฝั่งทน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ชุมชนวัดดาวดึงสารามเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ย่านบางยี่ขันฝั่งธนบุรี
ซึ่งหากดูแล้วชุมชนนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากชุมชนอื่นทั่วไป
เนื่องจากผู้คนต่างใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติสุข
แต่ปัจจุบันชุมชนวัดดาวดึงสารามกลับเป็นที่คุ้นหู
เมื่อหากพูดถึงสมาชิกในชุมชนอย่างนายมะครินพุ่มสะอาดหรือเนวัดดาว
หลังจากที่เนวัดดาวได้พยายามใช้ปืนยิงศีรษะตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย
และถ่ายทอดสดผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
โดยได้มีสำนักข่าวแห่งหนึ่งพยายามตีแผลว่าการกระทำดังกล่าว

รวมถึงได้กล่าวพาดพิงถึงชุมชนวัดดาวดึงสารามในทางเสียหาย
ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในชุมชน
โดยเฉพาะในวัดดาวเป็นอย่างมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ชุมชนดังกล่าวทันที
ซึ่งจากการสอบถามชาวชุมชนวัดดาวดึงสารามที่อาศัยอยู่มานานกว่า หกสิบ ปี

ชุมชนวัดดาวดึงไม่ได้น่ากลัวตามที่ถูกกล่าวหา
หากมีเพียงแต่ความอบอุ่นและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอีกด้วย
ชุมชนยืนยันว่ารักกัน สามัคคีจริง เด็กพวกนี้มาเจอก็เรียกแม่เรียกพ่อเรียกพี่เรียกเงี้ยก็ไหว้กันไปหมด ใช่เขาก็ ดำเนินของเขาไปทำงงทำงานอะไรของ
เขากลับมาเขาก็อาจจะมีเฮฮา
คุยเล่นคุยหัวอะไรจับกลุ่มอะไรนั่น
นอกจากนายมะครินหรือเนวัดดาวแล้ว
ในสังคมออนไลน์ยังได้ปรากฏตัวละครใหม่
ที่อาศัยอยู่ในชุมชนวัดดาวดึง
นั่นก็คือนายอนันถาวรประเสริฐหรือก้าวปืนกล
ฉายาที่ถูกสำนักข่าวแห่งหนึ่งตั้งให้โดยไม่ตั้งใจจะเป็น
ซึ่งนายอานันต์ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
รู้สึกแปลกใจที่ถูกตั้งฉายาแบบนี้

ก็เอาชื่อมาให้ผม
มั่วเลย ครับ แล้วความจริงแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบไหน
ใช้ชีวิตแบบธรรมดามากเลี้ยงนกอยู่บ้าน
เวลามีงานล้างวังล้างวัดก็ช่วยเขาล้างครับ
ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยครับ
ยาก็ไม่ดูด คุกก็ไม่เคยติดครับ
ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เห็นกันเลยครับ
แต่ที่ศักดิ์นี่ใจรักครับ
สำหรับชุมชนวัดดาวดึงสารามเป็นชุมชนเล็กที่ตั้งอยู่ข้างกับวัดดาวดึงสาราม
ซึ่งเป็นวัดใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกศิลป์
มีพระอุโบสถที่ใหญ่โตและมีภาพจิตกรรมฝาผนังที่สวยงาม
ซึ่งบ้านเรือนต่างเรียงรายติดกันประมาณ สามสิบ หลัง
จึงทำให้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้
รู้จักมักคุ้นและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นอย่างดี
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน